เหตุการณ์ที่เกิดที่บุรีรำที่มีหญิงสาวสวยเลยแหละ
เป็นนักเรียนชั้นมสี่คนหนึ่งกลับจากงานเที่ยวผ้าไหม
แล้ววันรุ่งขึ้นเธอต้องไปประกวด

ปรากฏว่าไปสวนกับกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสี่สิบคัน

ปรากฏว่าเธอบอกเพื่อนชายว่ารู้สึกเหมือนอะไรมาโดนที่หลัง
โดนยิงเข้ากลางหลังตัดคั่วหัวใจเสียชีวิตเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศงานศพวันที่สองของน้องปอย
นักเรียนหญิงมสี่ที่เสียชีวิตก่อน
นี่ค่ะแม่ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะที่ต้องเสียลูกสาวไป

น้องที่เสียชีวิตนะคะชื่อน้องปอยหรือว่านางสาวนัทนิชาค่ะ
น้องเพิ่งจะอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง
บรรยากาศที่งานศพวันที่สองวันนี้เนี่ย
ชาวบ้านก็มาให้กำลังใจครอบครัวกันเยอะนะคะ
น้องปอยเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์
ถูกกระสุนลูกหลงของแก๊งวัยรุ่นยิงใส่จนเสียชีวิต
หลังจากที่ไปเที่ยวเทศกาลไหมประจำปีที่อำเภอนาโพกลางดึกวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นปากทางเข้าหมู่บ้านโคกเมฆนะคะ
ถนนสายบ้านบงหนองสองห้อง
เชื่อมต่ออำเภอนาโพบุรีรำกับอำเภอหนองสองตอน
จังหวัดขอนแก่น น้องปอยเนี่ยน้องเป็นคนสวยนะ
เพราะว่าน้องได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของตำบลดอนกอก
ประกวดธิดาไหมงานเทศกาลไหมประจำปีของอำเภอนาโพ
คือน้องถูกยิงเสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้าน้องจะขึ้นประกวดวันที่ยี่สิบหก
ก็คือเมื่อวานนี้อะค่ะครับก่อนหน้านี้น้องปอยก็ได้รับเลือกจากทางโรงเรียนให้เป็นตัวแทนถือป้าย
แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆบ่อยครั้งนะคะล่าสุดเพิ่งจะได้รับเลือกเป็นตัวแทนถือป้าย
วันเปิดงานเทศกาลไหมประจำปีของอำเภอนาโพยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานี้เอง
แม่น้องปอยบอกว่าตอนแรกเนี่ยน้องปอยจะไม่ไปเที่ยวงานนี้อยู่แล้ว
อืมแต่น้องปอยบอกว่าอยากไปให้กำลังใจเพื่อนที่ไปประกวดนางฟ้าจำแรงค่ะ
แม่บอกแม่ช็อกมากนะคะเพราะว่าน้องปอยเนี่ยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
แล้วก็เป็นที่รักของครูและเพื่อนๆเป็นตัวแทนตำบลจะประกวดนางงามผ้าไหมอยู่แล้วเชียว
แล้วน้องนะตั้งใจกับงานครั้งนี้มากนะคะเนี่ย
ให้คุณผู้ชมดูตอนที่น้องเขาซ้อมรำก่อนขึ้นเวทีประกวดอะ
ส่วนคุณพ่อของน้องปอยนะคะก็เพิ่งจะเดินทางกลับจากที่ประเทศไต้หวันได้สองวัน
ก็ยังอยู่ระหว่างการกักตัวสิบสี่วันที่กรุงเทพซึ่งยังไม่รู้เลยค่ะ
กักตัวอยู่ศูนย์ไหนยังติดต่อไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้ว่าพ่อรู้หรือยังนะคะ
ลูกสาวเสียชีวิตแล้วแล้วพ่อเนี่ยก็มีโรคประจำตัวเป็นความดันด้วย
ก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดรู้ข่าวร้ายนี้เนี่ยอาการพ่อจะสุด
ล่าสุดเนี่ยเราได้คุยกับคุณพ่อของน้องปอยแล้วนะฮะ
แต่ท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะฮะแต่เอาเป็นว่าเราได้คุยกับคุณพ่อแล้วนะครับ
ก็โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปครั้งนี้ด้วย
ก็เขียนข้อความพร้อมกับภาพนี้ค่ะบอกว่านี่คงเป็นรอยยิ้มสุดท้าย
พวกเราจะจดจำหนูไว้ตลอดไป
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ต้องสูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รัก
และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสู้ครับ
แล้วก็ติดแฮชแท็กน้องปอยนะคะ
ส่วนเฟซบุ๊กน้องปอยค่ะย้อนกลับไปดูเนี่ย
กันยายนเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบเจ็ดนาที
มีการโพสต์ภาพรูปปั้นมีผ้าก๊อสพันรอบดวงตา
แล้วก็มีเลือดไหลอาบแก้มทั้งสองข้างด้วย

น้องปอยเองก็ถูกยิงเสียชีวิตในคืนวันเดียวกันด้วย
เหมือนมีน้ำตาไหลออกมาอย่างนี้เลย ใช่ค่ะ
ก็ยอมรับแหละว่ากลุ่มคนที่ยิงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ก่อนเกิดเหตุนะคะน้องปอยกับเพื่อนเนี่ยเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังกันแล้วกัน
ปอยกับเพื่อนรวมหกคนค่ะขี่รถกลับจากงานผ้าไหมที่เป็นงานใหญ่ประจำปี
จะกลับบ้านอยู่แล้วนายบอยเป็นคนขี่น้องปอยเป็นคนซ้อน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะเจอกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริต่างหมู่บ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสี่สิบคันนะคะมาเป็นขยงเลยนะหกสิบกว่าคน
แล้วเพราะเอิ้นในบอยเนี่ยเร่งเครื่องจะรีบกลับบ้าน
ก็กลายเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นขี่ไล่ตามหลังมา
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด จนตรงตรงจุดเกิดเหตุที่ปากทางเข้า
หมู่บ้านโคกเมฆค่ะน้องปอยเนี่ยตะโกนบอกนายบอยบอกว่า
ไม่รู้มีอะไรมาถูกกลางหลังก็เลยรีบขี่รถไปบ้านญาติ
อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุขอให้แจ้งตำรวจกับกู้ภัย
แล้วน้องปอยก็บอกเป็นครั้งสุดท้ายบอกว่าหายใจไม่ออก
สุดท้ายน้องถูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ

ความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะตำรวจจับกลุ่มหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคนนะคะ
ชื่อนายนัฐกิจบุญเหลือหรือว่านายแก๊ปอายุสิบเก้าปี
ก็ถูกคุมตัวมาสอบปากคำที่สพนาโพค่ะ
เขายอมรับแค่ว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ก็ไปกับเพื่อนแก๊งนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงกลุ่มผู้เสียหาย
โดยปืนที่ใช้เป็นปืนไทยประดิษฐ์นะคะปืนปากกาขนาดจุดสองสองยิงขึ้นฟ้า
เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ยิงใส่กลุ่มผู้เสียหายนะคะ
เขาแค่ยิงขึ้นฟ้าจนเพิ่งมารู้ว่ามีคนเสียชีวิต
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บถึงได้มารับทราบข้อกล่าวหา
พอสอบปากคำเสร็จตำรวจก็คุมตัวขึ้นรถกระบะไปที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษ
ห่างไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรไปชี้จุดที่นำปืนและกระสุนไปทิ้งไว้กลางทุ่งนาค่ะ
ก็อยู่ห่างจากบ้านตัวเองไม่เกินร้อยเมตรนะคะ ไปถึงเนี่ยไม่เจอปืนนะคะ ครับ
ซึ่งระหว่างทางที่พาไปชี้จุดทีมข่าวเราก็พยายามสอบถามถึงสาเหตุที่ลงมือนะ
ว่าเอ๊ะไปเที่ยวงานเนี่ยทำไมต้องพกปืนไปด้วยอะ

แล้วมีอะไรอยากจะพูดถึงครอบครัวคนตายหรือเปล่า
อะลองฟังช่วงจังหวะตอนนั้นหน่อยนะคะ อันนี้จุดที่เอาปืน ทำไมทำไมเราถึงต้องพกปืนไปด้วยครับผมเราเคยมีปัญหา
อะไรกับเขาไหม พูดได้นะครับ เราเห็นไหมครับว่ามีผู้หญิงอยู่เป็น
น้องอายุสิบหกปี ตอนตอนทำนี้ตอนตอนนั้นเราคิดอะไรไหมครับผม จำได้ไหมครับจำเหตุการณ์ได้ไหมครับ พูดได้นะ อยากอยากฝากขอโทษอะไรไหมครับ ขอขอโทษครอบครัวเขาไหมหนู นี่ค่ะก็ก้มหน้าก้มตานะคะ

หลังเกิดเหตุตำรวจสอบปากคำเพื่อนในกลุ่มในแก๊ปเนี่ย

ทุกคนซัดทอดหมดเลยค่ะว่า

ก็ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวให้ตำรวจเขาสืบสวนกันไปว่า
แก๊ปเนี่ยเป็นคนยิงจริงหรือเปล่านะคะ
เพราะต้องมีอาวุธปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกแน่นอน

ชีวิตหนึ่งคือน้องปอยเจ็บอีกสาม
ซึ่งก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอหนองสองห้อง

เพราะว่าในแป๊บคนนี้มันคงไม่สามารถยิงคนเดียวสามสี่กระบอกอะ

แต่ก็ดูไว้เนี่ยฮะน้องหนูนะวัยรุ่นเยาวชน

อืมเวลาไปก็ไปเป็นฝูงไปเป็นแก๊ง
แต่ถึงเวลาเนี่ยโดดเดี่ยวผู้เดียวได้เลยนะคะ
ก็ตำรวจบอกเนี่ยเพื่อนบอกแก๊ปยิงหมดเลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องปอยเนี่ยนะฮะ
ทำให้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังหญิงลีศรีจุมพลเนี่ยนี่ฮะวันนี้เธอเดินทางมาให้กำลังใจ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านก็คงจะเห็นข่าวแล้ว
หญิงลีเนี่ยได้โพสต์ในเฟซบุ๊ก แสดงความสลดใจแล้วก็แสดงความเสียใจ
และเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนก่อเหตุให้ได้
เพราะว่าโอ้โหเด็กดีมีอนาคตต้องมาเสียใจ

ถามว่าเอ๊ะทำไมหญิงลีถึงต้องมาให้กำลังใจถึงขนาดนี้
ทำไมถึงเรียกร้องให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
เพราะว่าพี่รู้สึกพี่ของน้องปอยเนี่ยเขาจะเคยอยู่ในวงของหญิงลี
แล้วก็เป็นเด็กในพื้นที่แถวบ้านนะฮะที่บุรีรำที่เคยรู้จักเจอเจอกันอยู่แล้วนะครับ
พอมาทราบข่าวแบบนี้หญิงลีบอกว่าโอ้โห น่าเสียดายอนาคตของน้องคนนี้จริงนะฮะ
โพสต์ที่หนิงรีโพสต์ไว้นี่เป็นภาพที่มาในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หญิงลีบอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเมื่อทราบข่าวเพราะน้องปอยเป็นคนบ้านเดียวกัน
มีรีสอร์ทอยู่ห่างกันเพียงแค่สองกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งพี่ชายน้องปอยเคยร่วมงานมาเป็นคนเต้นบนเวทีให้กับหญิงลีด้วยนะครับ
อยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะคดีนี้ถือว่าอุกอาจแล้วก็สะเทือนใจมาก อีกทั้งคนที่เสียชีวิตยังเป็นเด็กดีที่มีอนาคต
คนบ้านเดียวกันอย่างเราคนบ้านเดียวกันมันก็สะเทือนใจ
แล้วก็ทางแม่ของน้องก็วอนให้ทุกคนช่วยกันช่วยกันแชร์ข้อมูลนี้หน่อยเพื่อตามจับคนร้ายนะคะแล้วก็น้อง
น้องชายของหญิงลีที่ดูแลรีสอร์ทอยู่ก็ส่งข่าวหญิงตลอดเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันกับน้องไก่น้าไก่เขาอะ
น้าไก่เป็นเป็นน้าของปอยหญิงก็อดไม่ได้ที่จะต้องโพสต์วอนวอนขอให้ช่วยกัน หาคนร้ายนะคะ
เสียใจที่น้องปอยเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กผู้หญิงที่ นิสัยดีคนหนึ่งนะคะใน
ในชุมชนเขตหมู่บ้านของพวกเราก็จะรู้ว่าเธอก็เหมือนดาวโรงเรียนคนนึงนะคะ
แล้วก็เป็นขวัญใจเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นที่พึ่งของของครอบครัวอยู่แล้วนะคะ
แล้วตอนนี้น้องก็ เสียชีวิตไปด้วย ด้วยลูกปืนที่แบบมาจากการ การคึกขนองหรือเปล่า
ตอนนี้ก็จับได้แล้วคนหนึ่งนะฮะยังต้องไล่ตามต่อนะครับ
เพราะตำรวจบอกว่าไม่ได้มีคนเดียวแน่นะครับ ค่ะ
เราได้คุยกับป้าของน้องปอยนะครับป้าชื่อนางแดงแพ่วไทยส่งนะฮะอายุห้าสิบห้า
คุณป้าบอกว่านี่ฮะคือป้าเล่าไปก็น้ำตาไหลไปร้องไห้ไปนะฮะ
ที่บอกกับเราเนี่ยคุณป้าบอกว่าหลานสาวนี่เป็นเด็กสาวที่หน้าตาดีนะครับ
ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนทำกิจกรรมต่างของโรงเรียนอยู่ตลอด
ล่าสุดเนี่ยได้เป็นตัวแทนของตำบลไปประกวดธิดาผ้าไหม
แต่ต้องมาเสียชีวิตซะก่อนจะขึ้นเวทีแค่วันเดียวเสียใจมาก
เพราะป้าบอกว่าหลานสาวเนี่ยมาซ้อมรำให้ดูทุกวันนะ นะนี่ฮะ ค่ะ
เหมือนในคลิปเนี่ย แล้วน้องปอยก็จะถามป้าตลอด
ป้าหนูลำสวยไหมหนูลำสวยไหม สุดท้ายไม่ได้ขึ้นเวที
ป้าบอกว่าถ้าจับคนร้ายได้นะฮะอยากให้ลงโทษให้หนักถึงขั้นประหารชีวิตเลย

ฟ้อนยายเบิ่งตลอดฟ้อนพ่อบ่ได้ขึ้น พ่อบ่ได้ขึ้นฮอดหลานคนนั้นพ่อบ่ได้ คือเขาซ้อมเพื่อเตรียม ไปงาน ซ้อม ซ้อมซุมือซ้อม
มาฟ้อนให้เบิ่งแล้วก็ไหวเบิ่งก็บอกป้าว่าฟ้อนท่านี้ท่านั้นแล้วก็เว้าให้ฟังเบิ่ง
เป่าให้ฟัง พระเป็นเจ้าแจนของผู้นั้นผู้นี้เบาแล้วเออ
แล้วป้าเลยเราร้าภูนิอยู่เพราะว่าว่ามันจะร้าย
วัยรุ่นก็ได้ยังปวดกดวนเนาะขาก็ดีเนาะวัยรุ่นก็ได้
มันมาไปใจจักเจียดอก มันกับปีนี้มันอยู่นะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเลยกับควบคุมอีก ค่ะ
อย่างที่ทราบนะฮะว่าคุณพ่อน้องปอยเนี่ย ไปทำงานที่ต่างประเทศ
กลับมาต้องกักตัวก่อนนะฮะวันนี้ทีมข่าวของเรานะครับ
ได้คุยกับคุณพ่อของน้องปอยนะฮะ นายอำนาจแพนไทยสงฆ์นะครับ
คุณพ่อของน้องปอยนะฮะเราได้คุยด้วยแล้วนะครับ
นี่ฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้วีดีโอคอร์นะฮะ
คุยกับคุณพ่อของน้องปอยคุณพ่อน้องปอยไปทำงานไต้หวันนะครับ
แล้วก็เดินทางกลับไทยแล้วแต่ว่าต้องกักตัวก่อนนะฮะ
ก็เลยอยู่ในสถานที่กักตัวนี่ฮะคุณกิติศักดิ์ได้คุยด้วยนะครับ
คือต้องกักตัวอยู่ที่ชนบุรีเรื่องโควิดสิบเก้า สิบสี่วัน
มาถึงไทยยี่สิบห้ากันยายนอะ ก็คือวันเดียวกันกับที่ลูกเสียชีวิตเลยอะ
ทีแรกแม่ไม่กล้าบอก นะ พ่อบอกว่าพอมาถึงที่พักเนี่ย ค่ะ
พอได้ไวไฟปุ๊บก็ใช้ไวไฟต่ออินเทอร์เน็ต คือภรรยายังไม่ทันบอกข่าวที่บ้านนะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าพอมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตปุ๊บเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กไลน์เลยเนี่ย
มีแต่คนส่งข้อความมาถามมีแต่เพื่อนส่งข้อความมาถาม
บอกลูกสาวถูกยิงเหรอลูกสาวถูกยิงเสียชีวิตเหรอ
เห็นข่าวลูกสาวหรือยังนี่คุณพ่อร้องไห้เลยเห็นไหม
วิดีโอคอลคุณกิติศักดิ์เนี่ย คือทีแรกพ่อบอกว่าไม่เชื่อนะ
บอกส่งข่าวอะไรถามอะไรกันนี่เพิ่งกลับมาอะไรลูกจะมาถูกยิงอะไรเสียชีวิต
ก็เลยติดต่อกลับมาหาภรรยา ทีแรกภรรยาก็คือคุณแม่น้องปอยไม่ยอมบอก ค่ะ
จนพ่อเนี่ยต้องคาดคันบอกว่าบอกมาเถอะบอกมาเถอะเนี่ยคนถามตลอดเลย
ถึงยอมบอกภรรยาถึงยอมบอกว่าลูกถูกยิงเสียชีวิตแล้วจริง
คุณพ่อน้องปอยบอกว่าตอนนั้นช็อกไปเลยนะฮะ ช็อกไปเลย
ไปทำงานไต้หวันกลับมาบ้านเนี่ยตั้งใจจะกลับมาเจอลูกสาว
ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน กลายเป็นว่าลูกเสียชีวิต
นี่คือลูกสาวนะฮะ ภาพของน้องปอยนะฮะในช่วงเวลาต่างนะครับ
พ่อบอกว่ากลายเป็นว่าแทนที่จะเจอลูกสาว
ต้องมารอวันพ้นกำหนดการกักตัวเพื่อออกไปร่วมงานศพลูกสาว

ตอนนี้อยากไปร่วมงานศพลูกสาวที่สุด อยากเห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย นะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอยู่ในช่วงการกักตัว
แล้วศพลูกสาวจะเผาวันพุธนี้แล้ว
มันยังไม่ครบสิบสี่วันไม่รู้จะทำยังไง
พ่อบอกใจจะขาดมันทรมานเหลือเกิน
วีดีโอคอร์ทั้งข้อความลูกสาวก็จะบอกว่าคิดถึงพ่อนะ
ก็บอกลูกว่าเอออีกไม่นานหรอกลูกเดี๋ยวพ่อก็จะกลับบ้านแล้วจะได้เจอปอยแล้ว
เหยียบแผ่นดินไทย ก็มาเจอเรื่องไม่คาดคิด
ลูกสาวถูกพรากไปอย่างไม่มีวันกลับ
ตอนที่เราคุยกับคุณพ่อของน้องปอยนะฮะ
คุณพ่ออำนาจเนี่ยคุณแม่สายฝนก็นั่งอยู่ด้วยนะฮะใกล้คุณกิติศักดิ์เนี่ย
คุณแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ที่ผมยังไม่ได้ ไวไฟไอเน็ตนะครับผมยังถามพนักงานเขาอยู่เลยว่าห้องเช่าที่นี่
แพงไหมเพราะว่าราคานี้ประมาณคืนละ

บอกว่าอยากมาทะเลอยู่ปีที่แล้วก็

อยากได้อะไรพ่อก็ซื้อให้หมดเลยอยากได้มอไซค์พ่อก็ซื้อให้ อยากได้โทร
ไอ้ฝนพ่อก็ซื้อให้ เพราะว่า แกบอกว่าอยากได้รถจริง
พ่อบอกว่าเรียนจบมหาลัยก่อน ผมก็ พูดเดียว ไม่น่าเลย ก็บอกแกแล้ว อย่าไปเที่ยวกลางคืนอย่าไปเที่ยวกลางคืนเดี๋ยวผมก็เข้าใจอยู่ว่าลูกมันเป็นวัยรุ่นมันอยากรู้อยากเห็น ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
นี่ฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีทางไหนเป็นอย่างไรได้นะ
อย่างน้อยเขาจะได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
แต่คุณพ่อบอกคุณพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้อยู่ในช่วงกักตัวสิบสี่วัน
ใช่แล้วก็คือมันวันเดียวกันกับที่น้องเสียชีวิตเลยคือวันที่พ่อเดินทางถึงประเทศไทย

ศพลูกสาวจะเผาวันพุธนี้แล้ววันพุธที่จะถึงนี้แล้ว

อย่าว่าแต่เผาศพลูกสาวเลย เห็นหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะเผาเนี่ยพ่อบอก ไม่ได้เห็นหน้าลูกสาวแบบเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะ
ตอนที่พ่อทำงานอยู่ไต้หวันทำมาสามปีอะ

คุณแม่เนี่ยวันนี้คุยกับเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่คุยกับคุณพ่อเสร็จนะฮะคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลาจริงนะ
คุณแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยคือน้องปอยฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตจ
อยากเป็นพยาบาลหรือไม่ก็เพศรัชกร
แต่สุดท้าย ลูกสาวไม่มีโอกาสได้ทำตามความฝันแล้ว
เพราะเสียชีวิตไปแล้ว เพราะถูกวัยรุ่นเนี่ยยิงใส่
ในวันที่ไปให้กำลังใจเพื่อนที่ไปประกวดในงาน
ส่วนลูกสาวเนี่ยจะขึ้นเวทีอีกวันหนึ่ง
สุดท้ายลูกสาวก็ไม่ได้ขึ้นเวที
คุณแม่สายฝนบอกว่ามันจะมีทางไหนเป็นไปได้ไหม
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยเหลือ
หรือหาทางให้สามีเธอเนี่ย
ได้ออกมาร่วมงานศพมาเผาศพลูกสาวหน่อยได้ไหม
ได้ออกมาเจอหน้าเห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดี
แม้ว่าลูกจะเสียชีวิตไปแล้วจะอยู่ในโรงศพก็ตาม
แต่มันมีวิธีมาไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมีวิธีช่วยเหลือให้เขามาเผาลูกได้ไหมวันพุธนี้ค่ะ
มันมีวิธีไหมคุณหมอหรือว่า นักวิทยาศาสตร์หรืออะไร
เขามีวิธีช่วยได้ไหม
แค่มาเผาลูกแล้วก็พากลับไปกักตัวต่อก็ไม่ว่าค่ะ

เขาก็อยากมาแต่ว่าเขาคุยแล้วคือว่าไม่ได้ค่ะ
ลูกเขาก็บอกว่าถ้าพ่อมาหนูจะพาพ่อเที่ยวขอนแก่น
หนูจะไปกับพ่อ หนูจะพาพ่อเที่ยว

ก็นึกว่า จะได้เที่ยวด้วยกัน
จะได้ไปทำบุญด้วยกันที่วัดหนองแวง
นัดกันไว้ว่าจะไปทำบุญเหมือนปีที่แล้ว

คุณแม่ก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ

ว่ามันจะมีทางไหนเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะ

มีอีกหนึ่งคนนะคะนายธงชัยลุ่มนอกเจ้าของค่ายนางงามกนกศิลป์ไหมไทยค่ะ
คนนี้เป็นคนที่คอยจัดเตรียมชุดที่จะให้น้องปอยเนี่ย
ขึ้นประกวดเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ

โดยนายทงชัยเนี่ยเล่าบอกว่าเจอน้องปอยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
คือเห็นน้องปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าน้องมีแววประกวดนางงามได้
เพราะว่าน้องบุคลิกดีอ่อนน้อมถ่อมตน
ก็เลยติดต่อให้น้องมาใส่ชุดที่ร้านเข้าประกวด
คุณทงชัยบอกน้องเนี่ยเป็นคนนิสัยน่ารัก
แล้วก็มีความตั้งใจในการเข้าประกวดมาก
ตอนแรกที่รู้ข่าวว่าน้องโดนยิงเนี่ยเขาไม่เชื่อนะคะ

เชื่อถึงขั้นขับรถไปดูที่โรงพยาบาลเลย
พอไปถึงเนี่ยก็ไม่เจอเพราะหมอบอกว่าน้องกลับบ้านไปแล้ว
คุณทงชัยก็ว่าเออสงสัยข่าวมันคงผิดจริงแหละ

น้องกลับบ้านแล้วก็จริงแต่ว่าน้องกลับบ้านแบบไร้วิญญาณแล้วนะคะ
คุณทงชัยเลยบอกว่าเขาก็ตั้งใจจะแต่งหน้าศพให้น้อง
แล้ววันชาปนกิจเนี่ยจะนำชุดที่น้องต้องใส่ในวันประกวดเอาไปให้น้องด้วยค่ะ

ก็ได้พูดคุยกันนัดแนะกันว่าจะพากันไปหาประสบการณ์ประกวดงาน
นี่นั่นน้องก็บอกว่าแม่ชอบด้านนี้แม่สนับสนุนยินดี
เราก็เห็นน้องเหมือนเห็นความสามารถที่น้องได้โชว์ให้เราดูในระยะสั้น
เหมือนน้องตั้งใจเราก็เลยกล้าที่จะเด็กคนนี้เห็นความสามารถจังสวยด้วย
ก็เลยอะลงทุนเลยตัดชุดซื้อรองเท้าซื้ออะไรให้เรียบร้อยพร้อม
ความน่ารักพี่นิสัยดีเห็นเราวันแรกเรายังรู้สึกเลยเด็กคนนี้ทำไมน่ารักจังอ่อนน้อมถ่อมตน
พูดคุยกับเรายิ้มแย้มแจ่มใสขนาดเจอกันวันแรกนะพี่
เราจะเห็นความน่ารักก็คือมันก็เป็นคุณสมบัติที่ดีของนางงามอยู่แล้ว
แล้วก็อยากเอาชุดนี้ไปส่งน้องวันเผาด้วย
ลองไปฟังพ่อของในแก๊ปหนึ่งในวัยรุ่นที่ถูกจับกลุ่มหน่อยได้ไหมคะ
ที่เพื่อนซัดทอดกันว่าแก๊ปนี่แหละเป็นคนยิง

เราได้คุยกับพ่อเขาด้วยนะคะนายวิชัยบุญเหลือค่ะ
พ่อบอกว่าอันนี้พ่อพูดนะคะพ่อใช้คำว่าปกติปกตินะ
ลูกพ่อก็เป็นเด็กดีนะไม่เคยมีปัญหากับใคร ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นพ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกทำจริงหรือเปล่า
แล้วไม่รู้ด้วยว่าลูกชายเอาปืนมาจากไหนเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน
แต่ลูกบอกว่าไปเที่ยวงานแล้วก็อยู่ในที่เกิดเหตุจริง
ในฐานะที่เขาเป็นพ่อขอไม่ฟันทงก็แล้วกันว่าลูกเนี่ยลงมือก่อเหตุจริงหรือเปล่า
เพราะวันนั้นก็มีวัยรุ่นหลายคนที่ไปเที่ยวอยู่กันตั้งสี่สิบห้าสิบคนครับ
ทำไมตำรวจถึงมาระบุที่ตัวลูกชายเขาเพียงคนเดียว
เขาก็กลัวว่าลูกเขาจะตกเป็นแพ้ เพราะว่าครอบครัวเคยมีประวัติค่ะ
เคยมีเหตุการณ์ที่ญาติไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้วมีตำรวจไปยิงคนในงานจนเสียชีวิต
แต่มาแจ้งข้อหาว่าญาติเขาเนี่ยเป็นคนยิงจนถูกดำเนินคดี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะถ้าสมมติกระบวนการสอบสวนทั้งหมด
หลักถงหลักฐานอะไรเนี่ยมันชี้ชัดว่าลูกชายเขาผิด พ่อบอกพ่อยอมรับ ครับ
ที่ผ่านมาพ่อก็พยายามเตือนลูกตลอดนะคะว่าเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยอย่าเที่ยวไปมีเรื่องกับใครนะ
บอกมันจะไปเที่ยวอยู่แต่ไม่ได้ยิงครับแค่นี้แหละ ไม่ได้ยิงแล้วน้องได้เอามีปืนไหมครับ ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมก็นอนเนาะ ผมตื่นมาก็ไม่ได้บอกอะไรผมก็มารยาทเรียบร้อยดีอยู่ครับ
ตอน อยู่ในบ้านหรือนอกบ้านครับ โอ้ยนอกบ้านก็ไม่รู้เนาะครับ
ในบ้านก็พูดง่ายอยู่แต่นอกบ้านไม่เข้าใจ
อันนี้ผมก็บอกไม่ได้คือมันอยู่ที่เหตุการณ์ของเขาครับ
ผมเด็กทุกวันนี้เนาะครับผมก็จัดจะจัดทงฟันทงเลยว่า
ไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่แล้วแต่เขาจะให้ทางการกับตำรวจครับอยู่ที่ตัวเขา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
คือพ่อก็รักลูกแหละแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากระบวนการสืบสวน
มันชี้ออกมาว่าเป็นลูกพ่อจริงจริงพ่อก็ต้องยอมรับ ครับ
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกบุญธรรมสมบูรณ์
ผู้กำกับการสพนาโพเนี่ยสอบปากคำนายแก๊ปด้วยตัวเองเลย
ซึ่งในแก๊ปให้การแบบนี้ค่ะวันเกิดเหตุไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็ทะเลาะวิวาสกับกลุ่มเพื่อนของผู้ตายจริงจริงอันนี้ยอมรับครับ
หลังงานเลิกก็รวมกลุ่มกันขี่รถไล่ติดตามไปอันนี้ยอมรับ
ส่วนปืนที่ใช้ยิงเนี่ยนะคะเป็นปืนปากกาขนาดจุดสอง
ส่วนกระสุนที่ถูกน้องปอยเป็นกระสุนขนาดเก้ามอมอ

กระสุนกับปืนคนละแบบกันซึ่งนายแก๊ปให้ข้อมูลบอกว่า
คนที่ไปด้วยกันมีปืนกันตั้งหลายคน
ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวผู้ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้ออกหมายเรียกเพิ่มอีกสองคนแล้วค่ะครับ
แต่เบื้องต้นในแก๊ปเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาเองนะคะ
โดนไปเน้นเจ็ดข้อหาเลยค่ะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

พ้นโทษมาได้ไม่นานก็มาก่อเหตุอีก
ก็อาจจะพ้นโทษมาแล้วก็เป็นเด็กดีก็ได้

ก็อย่างที่บอกเราไม่รู้นะคะว่าอยู่กับพ่อ
เป็นลูกที่ดีแต่ออกมาข้างนอก

นี่เป็นอีกคนนึงนะฮะที่ได้ตัวมาล่าสุดใช่ไหม

ก็เป็นตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาค

วัฒนวัฒน์แก้วบุษาอายุยี่สิบปี

ไปชี้จุดแล้วก็ให้ข้อมูลด้วย

เป็นจุดที่เอาหมวกกันน็อกกับโทรศัพท์

ก็ผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ที่จะให้การ

แต่มันจะยิงคนเดียวเหรอ อ่าเพราะว่ากระสุนกับลูกกับตัวปืนมันคนละแบบกัน